ครับมันมีเหตุการณ์ที่วัยรุ่นที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาอัดคลิปเอาไว้แล้วก็ส่งมาร้องเรียนยังสื่อมวลชน อ่า ค่ะ
ประมาณว่าอยากจะขอความเป็นธรรมอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะคือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการโต้เถียงระหว่างเจ้าของรถเจ้าของบ้านแล้วก็ตำรวจสายตรวจของสน.ดอนเมือง ตำรวจเนี่ยเขาก็ไล่ตรวจไล่จับเด็กแว้นมาถึงบ้านหลังเนี้ยบอกว่าเอานี่จักรยานยนต์คันนี้นี่ต้องสงสัย แต่ที่บ้านเขาบอกโอ้โห ค่ะ อืม

ช่วงเวลาที่มีการโต้เถียงกันนะฮะ ในบ้านผมพี่ไม่ได้รับการอนุญาตด้วย เนี่ยเนี่ยรถผมเนี่ย พ่อผมก็บอกว่ามีคนขี่รถออกไปไหม เนี่ยก็บ้านเนี่ยบ้านผม เนี่ย ผมก็บ้านเนี่ยครับ ใครจะไม่ต่อยลูกคุณ นี่รถรถหนูใช่ไหม ใช่อันเนี้ยรถพ่อพ่อพ่อของผมเป็นชื่อ
ใครขี่พี่ไม่มีเลยอยู่กันสามคน
ไม่มีใครขี่ออกไปเลยพี่อยู่กันสามคนเนี่ยพ่ออีกคนนึง
ก็ไม่มีก็จบพี่ ก็นั่นแหละ ไม่ไม่เถียงไม่เถียง
ทำไม เบาๆเบาๆไม่มีอะไรเลยคุยดีพี่ก็มาถามดีๆ
รถใครเออ พี่พี่แล้วพี่บอกจะยกรถทำไมแบบไม่มีเจ้าของ เออตอนแรกบอก ก็พ่อบอกไม่มีเจ้าของตอนแรก ไม่ใช่ไม่รู้จักผมว่าจะยกดิ เมื่อกี้ คนมัน มา ถามว่าไม่มี ใครขี่ออกไปก็คือจบ ก็ใช่
ไหม ใช่พี่ผมรู้ว่ามีคนขี่มาขี่หนีพี่มาแต่มันไม่ใช่พวก

อีกมุมหนึ่งก็ต้องรอฟังทางตำรวจเขาด้วยเราไปถามทางสอนอดอนเมืองมาแล้วนะครับ
แต่คลิปนี้เกิดขึ้นช่วงทุ่มครึ่ง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ
ในชุมชนโกสุมรวมใจซอยสามสิบหกแยกสิบสาม ท้องที่ของสอนอดอนเมืองกรุงเทพ
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นชายหนุ่มอายุสิบแปดนะเขาชื่อว่านาย
นายเนี่ยบอกว่าเย็นวันนั้นแบงค์เพื่อนเขาขี่จักรยานยนต์มาหาเขาที่บ้าน
ก็นั่งเล่นนั่งคุยกันอยู่ในบ้าน พ่อของนายก็อยู่ด้วย
จนทุ่มครึ่งก็นี่แหละตามคลิปเลย
มีตำรวจสาย ตรวจขี่ จักรยานยนต์มาที่บ้านมากันสี่คันคันละสองคนผมไม่ได้ เรียนรับทำงาน
เท่ากับแปดนายนะมาถึงจอดหน้าบ้าน
ซึ่งเป็นของแบงค์ แบงค์ที่เป็นเพื่อนของนายที่มาหานายที่บ้าน
ก็ออกไปบอกว่าผมเจ้าของรถครับ
จากนั้นตำรวจบอกว่าอ้าวยกกันเลยคือจะยกรถไปเลย
แบงค์ก็งงตัวนายบอกผมก็งง
มีตำรวจนายหนึ่งบอกว่าก็เนี่ยก็ทำผิดกฎหมายก็ต้องยก

ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันไปมา ค่ะ
ประมาณอย่างนี้นะฮะอันนี้นายเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าช่วงที่มีการโต้เถียงกันเนี่ย
มีตำรวจนายหนึ่งพยายามจะเข้ามาชกเขาด้วย

สุดท้ายก็จบด้วยกันตำรวจเขาก็กลับกัน
แต่มีนายนึงเนี่ยพูดเอาไว้ทิ้งท้ายประมาณว่า
จำหน้าไว้นะเดี๋ยวเจอกันอีก

ต้องไปไล่ฟังกันอีกทีนึงนะฮะ

ตอนที่เขาขี่จักรยานยนต์มาหานายที่บ้านเนี่ย
ไม่ได้ขี่เร็วไม่ได้แข่งกับใครด้วย
ไม่เจอตำรวจระหว่างทางเลย

รถของเขาคือเด็กแว้นเขาก็ยังงง

มีภาษีมีพรบครบถ้วนนะ
มีทะบงทะเบียนแต่ว่าชื่อเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ชื่อเขา
เป็นชื่อของพ่อกับแม่อะไรประมาณนี้เป็นชื่อผู้ปกครองเขา
เขาก็เลยงงว่าตำรวจเนี่ยจะมายึดรถเขาทำไม
ผมก็ได้ยินเสียงนะพี่ว่าพ่อทะเลาะกับตำรวจ
ผมก็เดินออกไปผมก็ถามว่า พี่มาทำอะไร
เขาบอกว่ายกรถยกรถผมก็งงพี่ว่าเขาจะมายกรถทำไม
แล้วอยู่ดีเขาก็มาตะคอกใส่ผมผมก็ตะคอกเสียงใส่เขาคืน
แล้วเขาก็มาด่าผมอีกแล้วก็อีกคนจะวิ่งเข้ามาต่อยผม
แล้วเขาบอกไหมครับว่ายึดทำไมยึดเพราะอะไรมีหมายไหมหรือมา

ก่อนหน้านี้เคยไปทำอะไรผิดหรือเป็นเป้าสายตาของเจ้าหน้าที่บ้างไหม
ไม่นะครับพี่เพราะว่าผมก็อยู่แต่บ้านพี่
เดี๋ยวนี้ก็อยู่แต่บ้านพี่ว่า เรียนก็ไม่ได้ออกไปไหนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
ก็ไม่เข้าใจทำไมอยู่ดีถึงมาแบบนี้ ใช่พี่ผมก็
งงเหมือนกันครับ รถมัน
มันขี่เร็วเยอะไม่ได้ครับเพราะว่ามันก็เคย ล้มอะครับ
ใช่แล้วก็ผมก็ขับมาปกติเลยครับ
จากบ้านผมมาบ้านเพื่อนก็ระยะทางไม่ได้ไกลมากครับ
สุดท้ายสุดท้ายแล้วจบตรงที่ว่ามีตำรวจท่านหนึ่งครับ
เขาพูดไก่เกลี่ยพูดเชิงว่าอยากให้มันยุติตรงนี้ไม่อยากให้มันบานปลายครับ
ซึ่งตำรวจท่านอื่นก็ไม่ยอมครับ
ก็ พูดเชิงแบบว่าคมขู่เช่น เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกูอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็ดูหน้าผมไว้คือแค่ขับรถไปทำงานกลับมาบ้านไปทำงานกลับมาบ้านไปทำงานแล้วก็ไปบ้านเพื่อน
มีวันนั้นไปบ้านเพื่อนใช่ครับ ขณะที่ แม่ของนายนะฮะนี่ฮะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะ
บอกว่าตอนนี้ก็เลยเป็นห่วงลูกชายกับเพื่อนมาก
เพราะว่าตำรวจเนี่ยมาที่บ้านเหมือนกับพยายามจะยัดเยียดข้อกล่าวหานะ
แล้วก่อนตำรวจจะกลับก็มีลักษณะพูดขู่เอาไว้
ยืนยันว่ากลุ่มลูกของเธอเนี่ยไม่ใช่เด็กแว้น
ไม่เคยถูกจับกลุ่มเรื่องการแข่งรถหรือว่าก่อกวนอะไรด้วย
รถก็ไม่ได้แต่งด้วยนะ เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ที่พ่อเล่าให้ฟังก็เหมือนจะว่าจะขู่อะไรประมาณเนี้ย
เออมึงมึงจำหน้ากูไว้นะอะไรอย่างนี้
จำหน้ากูไว้เดี๋ยวมึงเจอกับกูอะไรอย่างนี้
กังวลว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ
รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเพราะว่าเราเป็นประชาชนนะเนอะเขาเป็นตำรวจอะ
พวกคันนี้เขาไม่ใช่แว้นเขาทำงานกันหมดแล้ว
ซอยนี้เป็นซอยตันมันไม่แว้นอยู่แล้ว
แล้วดูสภาพรถสิคะจากสภาพรถมันไม่ใช่รถแว้น

ท่านผู้ชมครับเราถามไปยังตำรวจสอนอดอนเมืองนะครับ
ตำรวจเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ตามในคลิปเนี่ยคือชุดสายตรวจได้รับเบาะแสว่า
จะมีการรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นในเขตดอนเมืองเพื่อแข่งจักรยานยนต์
นี่นะฮะก็เลยออกลาดตระเวนตามเขตชุมชน
ที่มีวัยรุ่นอยู่พลุกพลาด แล้วมีสายตรวจนายหนึ่งไปเจอจักรยานยนต์
ของวัยรุ่นที่มีพฤติกรรมน่าสงสัย ก็เลยแสดงตัวขอตรวจสอบ
แต่วัยรุ่นคนนั้นขี่หนี ก็เลยขี่ตามไปเพื่อไปตรวจสอบ
แต่พอไปถึงที่เนี่ยถูกขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่

ทีนี้ตำรวจบอกว่าก็ไม่อยากให้เหตุการณ์บานปลาย

แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยมีคลิปนี้

หรือว่าร้องมายังสื่ออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

ที่ตำรวจบอกว่าขี่ไล่ตามรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยเนี่ย

เห็นเลยหรือเปล่าว่าเป็นคันนี้จริงไปจอดอยู่ที่บ้านหลังนี้
เดี๋ยวต้องไปฟังรายละเอียดจากตำรวจอีกทีนึง
คือบางคนบอกจับท่อดูเลย
ถ้ามันยังร้อน อะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
แต่สุดท้ายตำรวจเขาก็เลยมองว่าถ้างั้นก็ไม่เป็นไรก็กลับไปประมาณอย่างนั้น